ส่วนฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่บางกอกอารีนาหนองจอกรอบแรกและสุดท้ายของกลุ่ม A ครับ
พี ที ที บลูเวฟชลบุรีตัวแทนของไทยแพ้โบคาจูเนียร์ทีมแกร่งจากอาร์เจนตินาไป สามต่อ ห้า
โบค่ามาแซงเป็น สี่ต่อสอง นะครับจากลูคัสฟาลัสนะครับผู้รักษาประตูที่ยิงสวน power play
แม้ว่าชลบุรีจะไล่มาเป็น สามต่อสี่ จากซาป้า แต่ก็มาโดนคอนสแตนติโน วาโปรากี้ยิงปิดท้าย ห้าต่อ
ส่วนชนบุรีหล่นไปชิงอันดับ หก เจอกับเซินเจิ้นหนานหลิงจากจีน
แข่งขันกันวันนี้นะครับเวลาสี่โมงเย็นครับ